คุณผู้ชมครับติดวันละสามสี่พันคน

ล่าสุดอัปเดตเมื่อเช้าติดเชื้อมา สามพัน
โอ้โห และดูคนติด สามพันเก้าร้อย คนหาย สองพัน
คนป่วยมันก็เข้าไปยังโรงพยาบาลเยอะ
ค่ะเกือบร้อยละห้าสิบอะแบ่งครึ่งกันเลย
ปัญหาของเตียงก็ยังแก้ไม่ได้และมีผู้เสียชีวิต
วันนี้ สี่สิบสอง ก็ไม่ใช่น้อย
วันก่อน ห้าสิบเอ็ด ห้าสิบเอ็ด วันนี้ สี่สิบสอง คุณผู้ชมครับ
นี่คือตัวเลขล่าสุดที่รายงานมาเมื่อเช้า
ก็นำไปสู่เรื่องราวการที่หลายคนตกใจ
จากการที่ประกาศเมื่อคืนใช่ไหมฮะ

รายละเอียดเกี่ยวกับเรื่องของตัวเลขโควิด สิบเก้า
คุณผู้ชมเห็นแต่ละวันประมาณ สี่พัน สี่พัน ตัวเลขใหม่ๆ
แต่ทีนี้ตัวเลขที่เกิดขึ้นในพื้นที่กรุงเทพมหานครและปริมณฑลเนี่ย
แบ่งออกไปประมาณวันละหนึ่งพัน
นี่แหละเป็นสาเหตุสำคัญที่ทำให้เกิดข่าว

เกี่ยวกับการประกาศควบคุมการแพร่ระบาดนะคะ
เป็นประกาศจากราชกิจจานุเบกษาค่ะ
ออกประกาศมาตรการคุมเข้มโควิดสิบเก้า
เน้นพื้นที่กรุงเทพปริมณฑลและจังหวัด
มีสี่จังหวัดนะคะในภาคใต้นะคะ
คือใช้คำว่าจะให้เป็นพื้นที่ควบคุมสูงสุด
และเข้มงวดก็คือสีแดงนั่นเอง
รายละเอียดเป็นแบบนี้เอามาดูรายจังหวัดก่อนแล้วกันนะคะ
กรุงเทพก่อนเลยตามมาด้วยปริมณฑลห้าจังหวัด
นครปฐม นนทบุรี ปทุมธานี สมุทรปราการ และสมุทรสาคร

นราธิวาสปัตตานียะลาและสงขลาค่ะ
มาดูสาระสำคัญนะคะประกาศอย่างแรกเลย
เพราะว่าก่อนหน้านี้สัปดาห์ที่แล้วนะคะช่วงวันศุกร์ก็
กลายเป็นคลัสเตอร์หลายคลัสเตอร์นะคะ
นี่เป็นรายละเอียดก็คือล็อกดาวน์ปิดแคมป์สามสิบวัน
ให้หยุดงานก่อสร้างห้ามคนงานเดินทาง
เคลื่อนย้ายแรงงานชั่วคราวอย่างน้อยสามสิบวัน
ก็คือให้อยู่ตรงนั้นห้ามไปไหนนะสามสิบวันรวม
เจ้าหน้าที่กำหนดจุดตรวจจุดสกัดป้องกันการเดินทางเข้าออกและเคลื่อนย้ายแรงงาน
เอาแต่ข้อนี้ขอขอพูดอีกนิดนึงนะคะหลายคนก็เป็นห่วงว่าช้าไปไหมอะ ช้าไปไหมเขา

มันติดกันจนซะเยอะแล้วแล้วก็พอประกาศปุ๊บมันก็มีข่าวแว่วๆนะก็มีการออกนอกคงนอกแคมป์ไปแล้วคือในกรุงเทพเนี่ยมันมีสักสี่ร้อย ห้าร้อยแคมป์แล้วการ
ที่ประกาศไปแล้วเนี่ยแล้วก็ไม่มีคนเข้าไปควบคุมเนี่ยมันจะทันหรือเปล่านะฮะ แต่อย่างไรก็ตามนะคะพี่น้องแรงงานถ้าเปิดช่องเราดูอยู่นะคะ
ขอความร่วมมืออยากเคลื่อนย้ายเพราะว่าเขาจะมีการเยียวยาเนาะ

แล้วก็มีอาหารให้รับประทานตลอดทั้งวันด้วยเนี่ยนะคะ
เอาข้อสองทีนี้รายละเอียดประกาศราชกิจจานุเบกษาเมื่อคืนนะคะ
จำหน่ายอาหารหรือเครื่องดื่มในร้านทุกประเภท
ห้ามให้นั่งรับประทานในร้านให้เปิดเฉพาะการซื้อกลับบ้าน
หรือนำไปบริโภคที่อื่นเท่านั้น
ข้อนี้เมื่อวันศุกร์เนี่ยข้อมูลจากการประชุมเนี่ยไม่มี

ไม่มีนะฮะมันโผล่มา

นะฮะงดบริการในพื้นที่ที่เป็นมหรสบต่าง
โรงภาพยนตร์สวนน้ำพื้นที่นั่งในรับประทานอาหารในศูนย์อาหาร
แล้วก็ให้เพิ่มระยะห่างระหว่างบุคคลในพื้นที่พักคอยต่างนะฮะ
หรือการจัดนิทัศกาลให้เปิดดำเนินการได้ตามปกติ
โดยให้งดจัดกิจกรรมจัดการประชุมการสัมมนาและการจัดเลี้ยง

ดูเลิกไว้แต่งงานช่วงนี้ก็ ก็อดไปก่อนนะฮะส่วนข้อห้านะฮะ
การจัดกิจกรรมห้ามจัดกิจกรรมที่มีการรวมกลุ่มกันของคนมากกว่า ยี่สิบ คนขึ้นไป
ก่อนหน้านี้เขาผ่อนคลายให้เป็นห้าสิบอันนี้ลดลงมาเหลือยี่สิบเหมือนเดิม
แต่กรณีที่ได้รับอนุญาตจากเจ้าพนักงาน
นะฮะหรือเป็นกิจกรรมในพื้นที่ที่กำหนดให้เป็นสถานที่กักกันโรคเท่านั้นนะครับ
จากนี้ในประกาศนะคะมีกำหนดเงื่อนไขในการเดินทางไว้ด้วยนะคะ
เพราะว่าการเดินทางนี้เป็นเรื่องสำคัญ
มันเกี่ยวข้องกับการแพร่ของแพร่กระจายของเชื้อโดยตรงเลยนะคะ
ข้อหนึ่งค่ะการเดินทางเข้าออกสี่จังหวัดชายแดนภาคใต้
ให้ตั้งจุดตรวจหรือจุดสกัดเพื่อคัดกรองการเดินทาง
บุคคลที่ประสงค์จะเดินทางออกนอกพื้นที่ต้องแสดงบัตรประจำตัวประชาชน
หรือบัตรแสดงตนอื่น
ข้อสองนะคะการเดินทางไม่ว่าจะเป็นเข้าหรือออก
พื้นที่กรุงเทพและ ห้า จังหวัดในปริมณฑล
จะมีการตั้งจุดตรวจหรือจุดสกัดเพื่อควบคุมการเดินทางและการเคลื่อนย้ายแรงงาน
ทั้งนี้นะคะสำหรับการเดินทางข้ามจังหวัดของประชาชนทั่วไป
ให้ดำเนินการย้ำนะคะให้ดำเนินการเท่าที่จำเป็น
มุ่งเน้นความปลอดภัยใครที่สถานการณ์มันเหมือนจะดีขึ้น
โรงแรมพื้นที่อื่นเขาก็เปิดแสดงว่าฉันไปได้
เขาเปิดบางทีก็คุณอาจจะไปไม่ได้ก็ได้
คือคำสั่งนี้เขาไม่ได้ไม่ได้บังคับถึงขนาดว่าไม่ให้เดินทางเลย
แต่ขอความร่วมมืออย่าเพิ่งเคลื่อนย้ายและเดินทางเท่าที่จำเป็นเท่านั้น ค่ะค่ะ
ส่วนข้อสามการเดินทางเข้าออกจังหวัดอื่นนอกเหนือจากสิบจังหวัดนะคะ
พื้นที่ควบคุมสูงสุดและเข้มงวด
ให้ตั้งจุดตรวจหรือจุดสกัดเพื่อคัดกรองค่ะ
ในกรณีที่พบผู้เดินทางจากสิบจังหวัด
ในพื้นที่ที่ทางราชการกำหนดหรือตามหลักเกณฑ์แนวทางกระทรวงสาธารณสุขนะคะ
อันนี้ก็เป็นข้อประกาศที่บอกมาเมื่อคืนที่ผ่านมา
เก้า เมื่อกลางดึกคืนที่ผ่านมาเนี่ยนะคะพอออกประกาศออกมาปรากฏว่า
ผู้คนในโลกโซเชียลส่วนใหญ่ค่ะ ส่วนใหญ่นะไม่เห็นด้วยนะคะ
กับข้อกำหนดนี้โดยเฉพาะในทวิตเตอร์เนี่ยคุณผู้ชมดูสิคะ
ของเทรนด์ทวิตเตอร์ไทยแล้วนะคะ นะคะ ใช่ครับ นะฮะอัปเดตล่าสุดเข้าไป
ใช่ค่ะและแน่นอนแหละความเห็นก็หลากหลายความเห็นก็หลากหลายเดี๋ยวเอามาให้ดูกันนะคะ
เขาบอกว่าจริงแล้วจะเป็นกึ่งล็อกดาวน์หรือว่าล็อกดาวน์เฉพาะจุด
ยังไม่มีการห้ามประชาชนเดินทางหรือว่าออกนอกบ้าน
เว้นที่เป็นแรงงานในไซส์งานก่อสร้างเท่านั้น

มีชาวเน็ตคนหนึ่งค่ะเขาทวิตข้อความแสดงความเห็นว่าประกาศตอนตีหนึ่งแฮชแท็กล็อกดาวน์กรุงเทพปริมณฑลและพื้นที่จังหวัดชายแดนใต้ปิดแคมป์ก่อสร้างล็อกดาวน์
ครับเนี่ยเช้าอย่างเย็นอย่างมาดึกอย่างงงไปหมดคิดจะทำอะไรก็ทำเวลาไหนก็ได้ บางคนแสดงความเห็นค่ะเดี๋ยวก็ล็อกดาวน์เดี๋ยวก็คลายล็อก
วนหลูบแบบนี้อยู่นั่นแหละเมื่อไหร่จะรู้สักทีว่าสิ่งที่ต้องทำคือ
เร่งหาวัคซีนไม่งั้นก็จะอยู่กับวงจรแบบนี้

อันนี้ก็เป็นการลักษณะเหมือนเหมือนบ่นกับเหตุการณ์นะคะ
เป็นความเห็นต่างหลากหลายคุณผู้ชมลองไปดูเอา
อันนี้เป็นตัวอย่างสั้นเล็กน้อย
ที่เอามาให้ได้เห็นกันนะคะ หนึ่งทวิตที่ผมไปอ่าน
เจอเขาทวิตเอาไว้บอกว่าแสดงว่าไอ้มาตรการที่เราทำกันมาทั้งหมดทั้งมวลที่ผ่านมา
ใช้งบประมาณมหาศาลมันไม่ได้ผลเลยใช่ไหมมันต้องมานั่งล็อกแล้วล็อกอีกเดี๋ยวผ่อนคลายเดี๋ยวล็อกอยู่แบบนั้น
อันนี้ก็เป็นสิ่งที่ประชาชนเขาก็ฝากถามไปยังรัฐบาลแหละ นะฮะว่ามาตรการมันจะแบบเบ็ดเสร็จได้เมื่อไหร่ ค่ะ